สำหรับคนที่เขาจะไปฉีดวัคซีนเนี่ย

คือจะบอกเลยว่านี่คุณกำลังจะไปฉีดวัคซีนใช่ไหม

เพราะว่าข้างในที่จอดเต็มให้ใช้บริการวินเขาสิ
สอนสิสอนสิแล้วเดี๋ยวจ่ายตังค์มาแล้วเดี๋ยวไปส่งตรงจุดฉีด
พอนั่งไปเนี่ยคุณคือกลายเป็นว่าเก็บค่าโดยสารแพง
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบดิฉันย้ำแบบนี้ก่อน
แล้วก็บอกพี่กัดด้วยบอกว่าที่จุดฉีดสถานีกลางบางซื้อ
คือจุดฉีดสถานีกลางบางซื่อคนจะเข้าไปเยอะนะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์อย่างนี้อยู่แล้วนะครับว่ามีวินมอเตอร์ไซค์มาคอยรับ
แล้วก็แจ้งว่าข้างในไม่มีที่จอดแล้วต้องจอดตรงนี้แหละ

แต่ทีนี้จะเรียกมิจฉาชีพมันก็อาจจะไม่ถูกนะ
หรือว่าเขาอยากจะทำมาหากิน อยากจะหารายได้หรือเปล่าแต่ว่า
แต่ว่าเขาเก็บค่าบริการแพงมากจริง
เพราะว่าหมอแหลปโพสต์บอกว่าเอางี้เลยเหรอ
สภาวะแบบนี้อยากเตือนภัยโจรในคราบวินมอเตอร์ไซค์

คือพวกมันจะมาเคาะกระจกเราแล้วถามว่ามาฉีดวัคซีนเปล่า
เอารถจอดที่นี่แล้วนั่งวินไปเพราะว่าข้างในที่จอดรถเต็ม
ทั้งที่ความจริงคือมีที่จอดรถยนต์เยอะมาก
เพียงพอสำหรับคนที่มาฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ
มีคนมาโพสต์บอกว่าเนี่ยเพิ่งพาพ่อไปฉีดมาเจอกับตัวเองเลย
ต้องจอดรถเอาไว้บนสะพานทางลงแล้วก็นั่งวินเข้าไป
วินเนี่ยเขาเรียกนะสองคนโดนไปหนึ่งร้อยหกสิบ บาท คือให้ไป สองร้อยอะทอนมา สี่
แปลว่าคนละแปดสิบบาทโอ้อันนี้ก็มีคนมารายงานมีคนมาคอมเมนต์
บางคนก็บอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์ยังเรียกเก็บประมาณ ยี่สิบสามสิบ อยู่เลย
พิกัดที่เขาแจ้งว่าวินเหล่านี้มาดักอยู่
มาจอดจักรยานยนต์ดักอยู่ก็คือบริเวณสะพานข้าม
ที่มาจากถนนกำแพงเพชรสองมุ่งหน้าอย่างสถานีกลางบางซื่อนะฮะ
ยังไม่ได้เข้าในส่วนพื้นที่ของสถานีกลางบางซื่อนะ
แต่จะมาดักอยู่ไกลพอสมควรนะครับ
แล้วเนี่ยก็มาอ้างแบบนี้บอกว่าข้างในที่จอดเต็มเนี่ยนะคะ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์รองผบตร.
ก็บอกนะคะว่ามีการจัดกำลังตำรวจแล้ว

แล้วก็เอ่อมีการให้ตำรวจเนี่ยออกกวดขัน ครับ
ไล่กลุ่มดังกล่าวออกจากบริเวณสะพานแล้ว

ทั้งของสถานีกลางบางซื่อเองของการรถไฟต้องมีเจ้าหน้าที่ด้วย
ของสนบังซื้อของสถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์ด้วย
แล้วก็ของกรมการขนส่งทางบกนะจัดชุดเลยจัดชุดออกตรวจเลย
เพราะว่าอันนี้ถือว่าอาจจะทำผิดกฎหมายด้วย
แล้วก็ลักษณะที่มีการร้องเรียนมาคือพวกเขา
พวกวินใช้วิธีการในการพูดจาที่ไม่ค่อยดีไม่สุภาพ

แต่ทีนี้ ปัญหามันก็คือว่ากลุ่มวินมอเตอร์ไซค์พวกนี้ครับ
เขาจะเปลี่ยนจุดไปเรื่อยคุณผู้ชม
ซึ่งทางตำรวจบอกว่าจริงนะมีการตั้งจุดตรวจ
แล้วก็ไปเข้มงวดกวดขันแล้วแล้วเขาก็ จัดการเรียบร้อยแล้วด้วย
ส่วนการแก้ไขในระยะยาวเนี่ยทางผู้แทนการรถไฟแห่งประเทศไทย
ก็เสนอว่าควรไหมเอาป้อมรอปภมาตั้งบริเวณนั้นเลย
จัดเจ้าหน้าที่รอปภเลยไม่ให้มีรถวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาวิ่งบริเวณนี้
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีการเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินการ
จะประสานทางการรถไฟแห่งประเทศไทย
เปิดให้บริการลานจอดรถใต้ดินชั่วคราว
แล้วจุดตรงนั้นเนี่ยนะคะสามารถรองรับคนมาใช้บริการได้เนี่ย
ถ้าเกิดเป็นรถเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย คัน

แล้วก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดด้วย
แต่ทีนี้ก็ต้องดูนะว่าปราบปรามจุดนี้
แล้วก็วินเหล่านี้เขาอาจจะย้ายไปจุดอื่นก็ได้
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมการไว้แล้ว
ย้ายไปจุดอื่นเขาก็ตามไปจับกลุ่มอยู่ดีนะครับ
เพราะว่ามันมีทั้งวินมอเตอร์ไซค์จริง
กับมอเตอร์ไซค์ป้ายขาวนี่ที่รายงานกันออกมานะครับ